คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ลำปางกันหน่อยค่ะ
เพราะว่าในอำเภอแม่ท้ารวมถึงพระชั้นผู้ใหญ่แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยนะ
เขาไปบุกสำนักสงฆ์เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยบอกว่าที่นี่มีพระอยู่กับคารวาส
ทีนี้ตอนที่ไปบุกเนี่ยนะคะโดยนายอำเภอแม่ทะคือนางสุรีมาปลูก
นายอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางพระชั้นผู้ใหญ่ตำรวจชุดสืบสวน
อยู่กลางป่าเลยนะอยู่ห่างจากถนนสายลำปางแม่ทะเกือบสองกิโลค่ะ

ใช่ค่ะแล้วก็ไปตอนกลางคืนมันก็มืดแบบนี้
ทางเข้าก็ไม่ค่อยจะดีนี่ถึงที่พักสงฆ์แล้ว
ชาวบ้านเขาแจ้งมาบอกว่า
มีศรีกาเข้ามาอยู่กับพระตามลำพังในที่พักสงฆ

ทีนี้ตอนกำลังเจ้าหน้าที่ไปถึงค่ะ

ที่เขาใช้เป็นสถานที่สำหรับปฏิบัติธรรม

ก็เจอพระรูปหนึ่งอายุประมาณหกสิบปี
พร้อมกับเจอผู้หญิงอายุประมาณห้าสิบปี
แล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึงในชุดนุ่งขาวห่มขาว

มีพระหนึ่งแล้วก็มีคารวาสรวมแล้วเป็นสาม
กำลังนั่งปฏิบัติธรรมกำลังสวดมนต์กันอยู่นะคะ
ก็จุดเทียนนี่อันนี้คือภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนะคะ
สอบถามทั้งหมดเนี่ยอ้างว่าเป็นญาติกัน

ทีนี้ทางพระผู้ใหญ่ของทางอำเภอแม่ทะ
ก็เลยไปพูดคุยแล้วก็ขอตรวจสอบใบสุทธิของพระรูปนี้
แต่ว่าพระรูปนี้บอกว่าใบสุทธิหายไปนานแล้ว
ตอนที่คุยกับพระชั้นผู้ใหญ่ก็ให้การวกวน
สุดท้ายก็เลยต้องศึกเพราะว่าไม่มีใบสุทธินั่นเองนะคะ
ทีนี้เรื่องของการร้องเรียนว่าอยู่กันกับศรีกา
ก็จากการตรวจสอบไม่พบความผิดนะ
เพราะว่าตอนที่เข้ามาตรวจสอบปรากฏว่าอยู่กันสามคน
แล้วพระรูปนี้ก็ยอมศึกนำเสื้อผ้ามาเปลี่ยน
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ให้ออกจากพื้นที่สำนักสงฆ์นะคะ
แล้วจากการสอบถามผู้หญิงวัยห้าสิบปีคนนี้เนี่ย
เธอก็บอกว่าเป็นชาวอำเภอกเกาะคาที่จังหวัดลำปาง
แล้วที่ผ่านมาก็รู้จักกับพระรูปนี้มานานแล้ว
เคยไปปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง
แล้วหลังจากนั้นก็ทราบว่าพระรูปนี้ย้ายมาปฏิบัติธรรมที่ที่พักสงฆ์แห่งนี้

แต่ว่ามาพร้อมกับญาติที่เป็นผู้ชายอีกคนนึง
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยบันทึกประวัติบุคคลทั้งหมด
เอาไว้รอตรวจสอบต่อไปด้วยนะคะ